ยทานแล้วนะคะพิธีล้วงทานนะคะ
นาคใจนิ่งมากเจอกับคนแบบนี้

คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะว่าเกิดอะไรขึ้นจากคลิปนี้
เราทำลูกศรชี้ให้เห็นค่ะไม่ใช่มีแค่เสื้อฟ้าคนเดียว
เดี๋ยวจะเห็นพฤติกรรมชัดอีกครั้งไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่

เจ้าของคลิปเนี่ยเขาให้แคปชั่นกับภาพนี้ว่า

มีคุณป้าคนนั้นด้วยนี่ ใช่ มีหลายคน
คุณผู้ชมดูตามลูกศรนะว่ามีใครบ้างนะคะที่เข้าไปล้วงจากมือเนี่ย
จากจากมือของนาคที่เขาถือทานอยู่นะคะ
เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเห็นภาพเนี่ย
คนไปยื้อแย่งถุงโปรยทานแบบเอาจริงเอาจังแบบนี้
คนเห็นคลิปเองก็ยังตกใจ
แล้วก็ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอบรรยากาศงานบวชเป็นแบบนี้
นะคะหากสังเกตดูตัวนาคเองก็เห็นพฤติกรรมของคนร่วมงานเหมือนกัน
แต่ก็ได้แต่ส่งสายตามองไปโดยที่ทำอะไรไม่ได้
เพราะว่ากำลังจะเข้าโบสถ์แล้วใจสงบใจต้องนิ่งนะคะ
ชาวเน็ตบางคนเนี่ยคอมเมนต์ถึงหนุ่มเสื้อฟ้ากับเสื้อแดงเนี่ย

มีโอกาสโดนโบกร่วงแน่

หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่างานบุญต้องทำใจ
เพราะคนเรามีหลายประเภทแต่ชายเสื้อฟ้าที่มายื้อแย่งเงินทานถึงมือนาคแบบนี้
เปรียบเหมือนบัวใต้ตม ถือเสียว่าแจกบุญไปก็แล้วกันจะได้สบายใจ
ถือเสียว่าทำบุญทำทานก่อนรับกุศลใหญ่จากชายผ้าเหลือง
แต่ว่าถ้าจกกันในถุงแบบนี้คุณผู้ชมว่าเกินไปไหม

นะคะรอให้เขาโปรยลงมาดีกว่านะคะ
ทำไมต้องมีโปรยทานเพื่อให้นาคตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามีบุญนะนะ
คนเป็นหน้ากำลังจะเข้าไปในโบสถ์เพื่อไปสู่ร่มกาสวพักษ์
เขาก็ให้โปรยแล้วคนที่ไปรับเหรียญต่างที่ออกมาจากมือนาคเนี่ย

แต่นี่คือไปจกเอาเองเลยมันไม่ได้มาจากมือนาคไง
ไปล้วงเอามาเลยมันก็ไม่น่ารักเนอะ ใช่ค่ะ